ดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นนาทีระทึกของคนงานในโรงงานผลิตปูน
วัยห้าสิบปีคือเหมือนกับเขาทำงานอยู่ดีๆสุดท้ายเกิดเสียหลัก
พลัดตกลงไปในถังโม้ปูนขนาดใหญ่เลย
โอ้โห แล้วบิดจะโดนบดหรือเปล่า
เพราะว่าอุปกรณ์ด้านในคือก็ต้องมีการแบบโอ้โหในถังอะค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็คนงานด้วยกันต้องมีการเร่งช่วยชีวิต
ไหนจะเป็นการนำพัดลมไปเป่าลงในรูถังโม้ปูนขนาดใหญ่ก่อนนะคะ
เพราะว่าเหมือนกับอากาศในการหายใจไม่ค่อยมี
ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็มีการใช้อุปกรณ์ตัดทาง
ค้อนต่างไปช่วยงัดแงะไปช่วยทุบ
ไปช่วยชีวิตตัวคนงานวัยห้าสิบปี

เอาลองดูลอง ดูภาพ หน่อยค่ะอะลองดูครับ
นี่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม

ก็มีการช่วยชีวิตนายประสานเอียดวงวัยห้าสิบปี
เขาเป็นคนงานของแพลนปูน ชมพู่คุณผู้ชมเมื่อ
ที่ผมเห็นไวๆเหมือนมีมือคนเกาะอยู่ที่ขอบบ่อใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่มือคนใช่ไหม นี่คือคนเจ็บอยู่ตรงนั้นเหรอเนี่ย ใช่ใช่พี่คิงดูสิคะ ถูกต้องคือเขาเกาะจะล่วงลงไปแล้วขาวด้วยปูนอะ

แล้วที่ประเด็นสำคัญคือสังเกตดูมันจะมีภาพชุดหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาจะมีการนำสายออกซิเจนเสียบไว้ที่รูจมูก
เหมือนกับข้างในไม่ค่อยมีอากาศในการหายใจ

ใช่ค่ะก็พยายามที่จะช่วยชีวิตเต็มที่เนี่ย
เปิดพัดลมระบายอากาศจะเป็นการให้ออกซิเจนผู้บาดเจ็บ
เนี่ยค่ะ คือเกาะไว้แบบนี้นานพอสมควร
คือระยะความลึกอาจจะไม่ได้ลึกมากแต่ก็น่ากลัวนะครับ
เพราะว่าคุณผู้ชมคิดภาพนะถังโม้ปูนเบอร์เริ่มเทิม
ค่ะ แล้วคือตกลงไปแล้วเศษซากมันมาทับเนี่ย
คือหัวเอยหน้าเอยมือเอยสุดท้ายช่วยได้ใช่ไหมเนี่ย
ช่วยได้ โอ้ยโล่งหน่อย
ช่วยได้แต่เคาะแบบโอ้โหเคาะร้ายมาก
เพราะว่าตัวเขาเองเห็นบอกว่าบาดเจ็บที่บริเวณแขนเยอะมาก
เพราะว่าตัวเขาตกลงไปแล้วมันอัดอยู่กับเหล็กภายในถังโม้ปูนนะคะ
กู้ภัยก็ต้องมีการนำอุปกรณ์ช่วยแบบนี้แหละ
สุดท้ายใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงได้จนกระทั่งช่วยชีวิตออกมาได้สำเร็จ
นำตัวส่งโรงพยาบาลตรวจสอบร่างกายเบื้องต้นนี่ค่ะ

คือเหมือนกับแขนซ้ายเขาถูกอัดบดกับเครื่องโม้ปูนนะคะ
แล้วก็กระดูกโผล่ออกมาเลยนะคะ
ก็ต้องมีการประคองลงมาแบบนี้แหละแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีนี้เพื่อนคนงานก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
กำลังมองเห็นว่าไอ้ตัวเครื่องโม้ปูนกำลังทำงานอยู่ปกติเลย
เสร็จแล้วสักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ
เพื่อนคนงานด้วยกันตัดสินใจเดินไปรีบปิดสวิตช์
ตัวเครื่องโม้ปูนเลยนะคะแล้วก็วิ่งไปดู
เจอนายประสานผู้บาดเจ็บเนี่ยตกลงไปถูกถัง
ถูกเหมือนกับไอ้ตัวเหล็กหรือว่าอะไรด้านในมันบด
แล้วก็อัดติดอยู่ภายในถังโม้ปูนนะคะ
สุดท้ายก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัย
เป็นเรื่องที่คนงานด้วยกันก็บอกว่าทำงานเกี่ยวกับ
โม่ปูนถังโม้ปูนมาตลอดไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
เรื่องนี้เกิดขึ้นครั้งแรกแล้วก็เคราะห์ดีที่ช่วยชีวิตได้ทัน
ก่อนที่จะโดนถังโม้ปูนขยี้
ถ้าปิดสวิตช์ช้าไปคิดดูสิครับจะเกิดอะไรขึ้น

ดังนั้นก็ต้องมีการส่งสัญญาณบอกเตือน
บอกเพื่อนด้วยว่าเออจะไปอยู่ตรงนี้นะจะทำตรงนี้นะ
เพราะว่าทำงานกับเครื่องจักรอันตรายมากนะครับ